กระโดดสะพานลงไปเลยฮะลงไปในแม่น้ำเลยฮะ
หากันอยู่โอ้โหสามชั่วโมงกว่า หาจนแบบไม่เจอต้องยุติการค้นหานะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ ป้าวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับ
ตรวจสอบตอนหลังเนี่ยทราบชื่อว่ากิติยานะ
ชื่อว่าคุณกิติยากระโดดสะพานลงไปนะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำยมนะฮะแถวนั้นคือสะพานป่ากุมเกาะ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลป่ากุมเกาะ
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านเขาก็มาโอ้โหเอ้า
มีคนโดดน้ำมีคนโดดสะพานนี่ฮะบนสะพานเนี่ยมีจักรยานยนต์สีดำ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกกกสามห้าสองศูนย์สุโขทัยจอดอยู่นะครับ
แล้วก็มีรองเท้าถอดไว้ข้างรถเขาก็ลงไปหากัน
มีจดหมายเขียนใส่กระดาษติดไว้ที่เบาะรถจักรยานยนต์
ถ้าหมอนลอยไปทางไหน จะได้ไปหา

ไม่

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

เขาจะมาอย่างว่าเจ็บป่วยหรือว่าสอบเข้างาน